มาดูเรื่องราวน่ารักกันบ้างนะฮะไปที่ชัยนาธ
หลายคนน่าจะรู้ชัยนาฏก็ประสบปัญหาน้ำท่วม ค่ะ
แน่นอนฮะการจราจรมันก็ติดขัดแต่เราไปเจอกับจิตอาสาท่านหนึ่ง
ที่ทำการโบกรถด้วยใจไม่ได้หวังสตุ้งสตางค์เลยครับ
นี่โบกรถด้วยใจแล้วอยากให้ผู้ใช้รถใช้ถนนแถวนี้
อารมณ์ดีใจเย็นเจอน้ำท่วมไงบางทีใจคอไม่ค่อยดี
หงุดหงิดอีกรถมันติดด้วยนะ ก็โบกแบบนี้แล้วก็คอยบอกทางบอกทาง ค่ะ
เพราะแถวนี้น้ำมันท่วมครับพาไปรู้จักกับพี่คนนี้หน่อย
พี่คนนี้ชื่อว่าคุณรุ่งรื่นอุรา รอเรือพี่เยอะมาก

พี่คนนี้นะฮะพี่รุ่งเนี่ยเป็นสารวัตรกำนันตำบลโพนางดำตก
กำลังปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนบริเวณตรงนี้เป็นช่วง
ก่อนข้ามสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่จะไปทะลุสายเอเชียขาขึ้นเหนือที่บริเวณ ตำบลโพนางดำตกอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท
อย่างที่ทราบกันดีเล่าข่าวไปก็เยอะชัยนาทโดนน้ำท่วมนะ
หลายพื้นที่น้ำท่วมขังเยอะมากสัพพยาก็เป็นอีกหนึ่งอำเภอที่โดนน้ำท่วมขังอยู่นานหลายสัปดาห์แล้วล่ะครับ
บริเวณตรงนี้ก็ทำให้การจราจรมันติดขัดยิ่งช่วงเช้าและช่วงเย็นโอ้โหบอกเลยว่าหนัก
ใครใช้รถใช้ถนนแถวนี้พอเห็นพี่ลุงแล้วก็ยิ้มได้

แกบอกว่าแกออกมาทำแบบนี้เพราะว่าอยากจะช่วยจริง
แล้วแกไม่ได้ว่างเว้นอะไรหรอกนะ
แกเนี่ย มีหน้าที่อยู่แล้ว ที่ต้องคอยดูแลช่วยเหลือชาวบ้าน ชูอย่างงี้ให้ด้วยเหรอเมื่อกี้
แล้วจริงช่วงนี้หนักเลยนะ
แกอยู่ที่เรื่องของการวางกระสอบทรายในพื้นที่ต่างเพื่อกั้นน้ำ
แต่พอแกมีเวลาสักนิดนึงน่ะแกรู้เลยว่าแกควรจะต้องมาอยู่ตรงนี้
เพื่อคอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนน
พอมีเวลาว่างเท่านั้นแหละแดดจ้าแดดร้อนขนาดนี้
แกก็บ่ยั่น มายืนโบกรถ ให้ไปในทางที่ถูกต้อง
รวมไปถึงคอย ให้ ข้อมูลกับ คนที่ใช้รถใช้ถนนแถวนี้ว่าแล้ว ที่สำคัญที่สุด
พี่พี่จะไปตรงไหนพี่จะเข้าตรงนั้นพี่จะเข้าตรงนี้

คุณผู้ชมเชื่อไหมเวลาคุณไปแถวนั้นอย่างแถวสิงห์บุรีอ่างทอง
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องพึ่งพาคนในพื้นที่นี่แหละ
เวลาถามว่าตรงนี้เป็นยังไงเข้าได้ไหมหรือว่าตรงนี้ถนนปิดอยู่

ใช่แล้วยิ่งได้เจ้าหน้าที่ที่น่ารักตั้งใจทำงานแบบนี้
เราก็รู้สึกว่าเออช่วยอำนวยความสะดวกแล้วเป็นอย่างดีเลยนะคะครับ